คุณผู้ชมเคยขับรถไปแล้วไปเจอพี่เขาเข้าแถวข้ามถนนกันอยู่ไหมฮะ
พี่ที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นพี่ช้างป่า

ช้างป่าเนี่ยไม่เหมือนช้างที่เราดูทั่วไปที่เราเคยเห็นนะครับ
ตัวมันใหญ่มากนะฮะตัวสูงครึ่งต้นไม้เลย
ใครใช้ถนนสายสามสี่สี่บ้านบึงชนบุรีนะครับ
เพิ่มความระมัดระวังหน่อยเพราะว่าพี่เขาเนี่ยมาข้ามถนนนะฮะ

รถตู้นี่ต้องเหยียบเบรกเต็มแรงเลยนะครับ
ขณะที่โขลงช้างป่ามากกว่า ยี่สิบ ตัวเนี่ยกำลังข้ามถนนนะครับ
แต่รถตู้ก็ชนโดนช้างป่าจนหน้ารถบุบไปเล็กน้อยเหมือนกัน

ได้ให้ข้อมูลเหตุการณ์นี้บอกว่า
เกิดขึ้นเมื่อวันที่หกพฤศจิกายนที่ผ่านมาสามทุ่มสี่สิบห้านาที

บริเวณถนนสายสามสี่สี่บ้านบึงแกลงนะครับ
ช่วงกิโลเมตรที่ห้าสิบหกในตำบลเขาซกนะครับ
อำเภอหนองใหญ่จังหวัดชนบุรีครับ
อย่างไรก็ตามช้างป่าโขลงนี้
น่าจะเป็นช้างจากอุทยานเขาอ่างรืนัยนะฮะ
มักจะลงมาหากินในพื้นที่ชนบุรีอยู่บ่อย
ที่เราอ่านข่าวให้คุณผู้ชมฟังกันบ่อยนี่แหละครับ
คือผู้ใช้รถใช้ถนนสายนี้นะครับ
เรียกร้องให้หน่วยงานราชการเพิ่มไฟส่องสว่างให้หน่อย
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุรถชนช้างแบบที่เกิดขึ้นดีนะ
เบรกทันชนไปแค่นี้นะฮะ
โอ้โหเยอะจริงนะครับยังไงระวังหน่อยนะครับ

อืม อะ ระวังด้วยเรื่องการ